ไปดูเหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเกิดเหตุยิงกันนะครับ
เป็นเหตุการณ์ประทะเดือดครับที่อำเภอหนองจิกปัตตานีนะครับ
เจ้าหน้าที่เข้าไปปิดล้อมบ้านหลังหนึ่งซึ่งเป็นแนวร่วมก่อความไม่สงบ
หลังจากไปปิดล้อมต้องใช้ผู้แฟร์เข้าไปต้องใช้แก๊สน้ำตาเข้าไปเพื่อให้
กลุ่มผู้ต้องสงสัยยอมจำนวนแต่เขาไม่จำนวนคุณผู้ชม
มีการยิงตอบโต้เจ้าหน้าที่สุดท้ายถูกวิสามันไปก็ดับไปสองรายด้วยกัน
มาดูภาพเหตุการณ์นะฮะ
เป็นการยิงประทะกันนะครับโดยเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคงยิงประทะกันกับคนร้ายนานกว่าสามสิบนาทีครับ
ส่องสว่างอยากจะเห็นว่ากลุ่มคนร้ายอยู่ตรงไหน
แต่คนร้ายอยู่ในบ้านยิงสวนออกมาเพื่อเปิดทางหลบหนี
พอเสียงปืนสงบลงนะฮะเจ้าที่ก็ยิงแก๊สน้ำตาเข้าไปครับพร้อมกับ
ว่างระเบิดเสียงจำนวนสามลูกนะฮะแล้วก็เคลียร์ให้แน่ชัดว่าคนร้ายนั้นยอมมอบตัว
ตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่าคนร้ายเสียชีวิตสอง
มีปืนสองกระบอกตกอยู่ข้างศพแล้วก็มีการควบคุมตัวในอับดุลเลาะโต๊ะมรายออายุยี่สิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านไปสอบส่วนนะครับ
ด้านพลตำรวจโทรณสินผู้สามระผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้า
นำกำลังชุดจู่โจมมาปฏิบัติการในครั้งนี้ก็บอกว่า
ได้พยายามเจรจา เรียกผู้นำศาสนาแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านมาเกลี้ยกล่อมอยู่นาน
แต่คนร้ายเนี่ยไม่ยอมออกมาครับแล้วก็ได้ทำการต่อสู้
เกิดการยิงประทะกันจนคนร้ายที่อยู่ในบ้านนั้นเสียชีวิต
ส่วนจะเชื่อมโยงกับคดียิงถล่มป้อมชรบสิบห้าศพที่ยาลา
หรือว่าเหตุการณ์อื่นหรือไม่นั้นเนี่ยต้องรอผลการพิสูจน์จากเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งนะครับ